สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ตื่นมาตอนเช้านะคะฟ้าเปิดแดดดีค่ะ
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะคะ
เพราะว่าในระยะนี้อากาศหนาวต่อเนื่อง

บริเวณภาคใต้ที่ตอนนี้เข้าสู่ฤดูมรสุมแล้วค่ะ
ส่วนสถานการณ์พายุยังคงต้องจับตาเป็นพิเศษค่ะ
เพราะว่าพายุลูกนี้มีแนวโน้มนะคะ
เคลื่อนตัวเข้าใกล้ประเทศไทยในลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ

ที่จะพาดผ่านบริเวณที่เกิดน้ำท่วมด้วยค่ะ
พายุลูกนี้นะคะคาดว่าในวันพรุ่งนี้จะพัดขึ้นฝั่งค่ะของเวียดนามค่ะ
และหลังจากนั้นในช่วงกลางสัปดาห์ค่ะ
จะพัดไปบริเวณชายแดนไทยคุณผู้ชม
ซึ่งพายุลูกนี้มีทิศทางเข้าไทยสองทิศทางนะคะที่คาดการเอาไว้

บริเวณจังหวัดสะแก้วจันทบุรีและบุรีรัมย์ค่ะ
ส่วนสถานการณ์นะคะการเคลื่อนตัวแบบที่สองก็คือ

บริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกดสุรินทร์
และหลังจากนั้นค่ะในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ
พายุยาโต๊ะลูกนี้ค่ะจะอ่อนกำลังลง
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านของเรา
แล้วก็ลงอ่าวเบงกอไปก่อนที่จะพัฒนาตัวเป็นไซโคลนต่อไปค่ะ
เพราะฉะนั้นพายุลูกนี้เรายังคงต้องจับตากันต่อไปนะคะ